พาไปดูน้ำท่วมที่ภาคอีสานบ้านเฮ่าด้วยค่ะ
นี่เลยไปดูผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำค่ะ
พี่เฉลิมพลมาราคำนี่ลุยน้ำเลย
แกเป็นนักร้องชื่อดังนะ ใช่นักร้องชื่อดังนักร้องลูกทุ่งโอ้โหชื่อเสียงโด่งดังมากมาย
จวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีค่ะก็นำเสนอภาพนี้ค่ะ เป็นภาพผู้ใหญ่บ้านลุมลุยน้ำคือมันน้ำท่วมจริงๆ
แล้วก็ท่วมโอ้โหหนักมากนะคะมีคลิปด้วยความฮาก็มี

ค่ะ บ่ต้องใส่รถครับ
ประหยัดใส่เรือพายสบาย
ถนนสายท่าเจริญท่าทรายนะครับ
ตอนนี้น้ำเคียงคอหรือท่วมหัวก็มีนะ
นี่พายเรือ เมตรแปดสิบ
สูงประมาณสองเมตรแหละครับ อ่าพี่น้องผู้ใดยังมาเล่นน้ำมาตั้งปีเด้อครับ ครับ
ฝนบ่ตกน้ำก็หงไหลทวนๆอยู่นี่
สังเกตลักหัวครับหลักหัวนะครับ โตเนอะภาคอีสานบ้านเฮ้านะคะ แต่ว่าหลายคนก็ไปช่วยอยู่นะคะ ก็รอน้ำลดค่ะ ค่ะ